เรียนคุณภาคภูมิและท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ อ่า ครับ
ถูกส่งมาถึงสำนักงานวิชาการ
ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบข้อที่จริง
ตามสำนวนนะครับ นี่ล่าสุดประมาณนี้ครับ
ครับเราเราจะตรวจสอบอ่ายังไงบ้างฮะ
เพราะว่าอย่างเสียแป้งเขาบอกว่าโอ้ทำไมคนอื่นไม่ถูกฟ้องเลย
ผมโดนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยคือเราจะตรวจสอบอย่างนั้นใช่ไหมครับ

ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับ ขอย้อนกลับไปถึงเรื่องราวคดีนี้สั้น ๆ ว่า
คดีนี้เนี่ยณก่อนที่จะมีประเด็นเป็นข่าวทางสื่อมวลชนเนี่ย
ปรากฏข้อที่จริงว่าคดีนี้นะครับมันเกิดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองในพื้นที่จังหวัดพัทลุง

และสำนวนมีการดำเนินการในกระบวนการของพนักงานอัยการเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหก

ส่วนแรกเลยเนี่ยส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่ มีการสั่งฟ้องนายชวลิต ทองด้วงหรือแป้งนาโนดเนี่ย นะครับโดยท่านอธิบดีอัยการภาคเก้าในขณะนั้นและก็มีครับ
กระบวนการตรงนี้ต้องขออธิบายสั้นๆประกอบอีกนิดหนึ่งว่าเมื่อศาลมีคำพิพากษาจำคุกเขาโดยศาลจังหวัดพัทลุง
หากคนที่ถูกฟ้องหรือจำเลยเนี่ยไม่เห็นพ้องกับคำพิพากษา

อุทธรณ์หรือดีการไปตามขั้นตอนกระบวนการกฎหมาย

มันมีกระบวนการดำเนินการตามที่บทบรรยัติกฎหมายเขียนไว้โดยชัดเจนอยู่แล้ว

ซึ่งตอนนี้เขาก็เขาก็อุทธรณ์อยู่ใช่ไหมฮะ

ประการที่สองในส่วนที่การสั่งไม่ฟ้อง
ประเด็นที่สั่งไม่ฟ้องเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดหกคน
ครับ หกคนเนี่ยหนึ่งในนั้นมีอัยการบอใบไม้ด้วย

อันนี้เป็นส่วนที่ทางสำนักงานวิชาการเนี่ย

ทั้งการสั่งฟ้องและสั่งไม่ฟ้อง

ท้องสำนวนหรือข้อที่จริงทางสำนวนและพยานหลักฐานเป็นอย่างไร
ประการที่สองก็คือว่าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างไร
และประการที่สามการวินิจฉัยการสั่งของพนักงาน
เป็นไปตามพยานหลักฐานและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง

จากนั้นเนี่ยทางสำนักงานวิชาการวิเคราะห์เสร็จ
ก็จะสรุปความเห็นโดยภาพรวมและก็ให้ความเห็นเบื้องต้น
เสนอไปยังท่านรองอายการสูงสุดที่กำกับดูแลสำนักงานวิชาการ
แล้วก็กราบเรียนท่านอายการสูงสุดมีข้อสั่งการในประการสุดท้าย
ที่ผมผมเรียนมาโดยลำดับต้องรอตรวจสอบ
สื่อมวลชนส่วนใหญ่ก็จะถามว่าเมื่อไหร่เสร็จเสร็จเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ต้องเรียนตรงว่าเรื่องนี้นะครับ
เป็นเรื่องที่จะต้องให้ทางสำนักงานวิชาการเร่งรัดตรวจสอบ
ซึ่งไม่มีไม่มีท่านอายการสุดไม่ได้มีข้อสั่งการว่าต้องเสร็จภายในวันนั้นวันนี้
แต่เป็นที่รู้กันว่าเรื่องสำคัญอย่างนี้สังคมสนใจสื่อมวลชนสนใจ
พี่น้องประชาชนสนใจทางอายการเราทำงานแข่งเวลาอยู่แล้ว
โดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคลิปเนี่ยที่มีประเด็นมาสุก
เสาร์อาทิตย์มีการประสานงานกันตลอดนะครับ
จนกระทั่งสำนวนมาถึงสำนักงานสูงสุด
เมื่อวานนี้ก็ต้องถือว่าเปิดทำการวันแรกก็ส่ง
แล้ววันที่สองก็ได้รับสำนวนแล้วก็จะ กันเลยประมาณครับ

เดี๋ยวเราจะตรวจสอบว่าที่สั่งไม่ฟ้องหกคน
รวมทั้งอายการบอที่เสียแป้งเขาแบบติดอกติดใจเหลือเกินเนี่ย

อายการภาคหรือว่าทางตำรวจที่ก็เห็นพ้องต้องกันตรงนั้น
มันถูกต้องแล้วหรือไม่อย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ท่านก็จะให้ความเห็นประกอบว่าการวินิจฉัยเนี่ย
เป็นไปตามพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนหรือไม่

สมมุติสมมุติ ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ถูกต้องทำยังไงฮะทำยังไงต่อ คุณภาคภูมิอย่าง นี้ฮะ
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ครับ

เป็นการทำงานภายใต้พยานหลักฐานและสำนวนการสอบสวน
ซึ่งทำโดยท่านพนักงานสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่เป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพยานหลักฐานที่ส่งมาเนี่ย
หากตรงไหนเห็นว่าไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย
ทางพนักงานเราก็จะสั่งสอบเพิ่ม
เมื่อเห็นว่าครบถ้วนแล้วก็จะสั่งไปสองอย่าง
ก็คือสั่งฟ้องถ้าพอฟ้องนะครับ
ถ้าไม่พอฟ้องก็จะสั่งไม่ฟ้อง ครับ

กรณีเห็นควรสั่งไม่ฟ้องของอายการเนี่ย
มันจะต่างกับการตัดสินของท่านผู้พิพากษา
พอสารตัดสินปั๊บเนี่ยมันเสร็จเด็ดขาด
มันลื้อร้องฟ้องใหม่ไม่ได้เป็นฟ้องซ้ำ
ถ้าอายการพยานหลักฐานไม่พอฟ้องแล้วก็ยังฟ้องไป
ให้สารยกมันจะเสียหายต่อความยุติธรรมมากกว่า
เรื่องนี้เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะเริ่มต้นสอบสวนใหม่ได้

ถ้าได้ความว่านะครับมีพยานหลัก
เพียงพอจะพิสูจน์ความผิดก็ประมาณ อืม อ่าเดี๋ยว

มันก็เริ่มต้นในการที่จะตรวจสอบกันใหม่ได้

ต้องต้องรอต้องรอการตรวจสอบ
และเรียนคุณภาคภูมิเลยว่าไม่ว่ากรณีใด
สำนักงานมีการโดยทีมโฆษกต้องแถลงให้
กับสื่อมวลชนและพี่น้องทราบอย่างแน่นอนครับผม
อายการบอยยังยังทำงานอยู่เหมือนเดิม

ต้องให้ออกมาจากพื้นที่อะไรก่อนไหมครับ

เวลานี้ต้องต้องเรียนคุณภาคภูมิกับทางท่านผู้ชมว่า

เพราะมันอยู่ระหว่างตรวจสอบแต่หลังจากผลการตรวจสอบเป็นประการใดนะครับ
แต่ว่าณขณะนี้ยืนยันว่าอายการบอก็ยังทำงานอยู่ในพื้นที่

แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ